เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ สู้โควิด
วันนี้ขอเอาใจเด็กเส้นหน่อยก็แล้วกันนะคะกับร้านเข้าท่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่านท่าย่านท่าข้ามสิย่านท่าข้ามซอยเจ็ดอยู่แถวพระรามสองนี่เอง
อร่อยเด็ดทุกจานฟินทุกคำ
เมนูที่นี่ต้องบอกเลยว่าอร่อยแบบยกนิ้วเลยนะคุณนะมีทั้งเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นเป็ดสับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเกาเหลาโอ้ยหรือจะเกาเหลากับข้าวก็ได้เหมือนกัน
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะใครอยู่ใกล้แถวนั้นลองไปชิมกันได้มีหลากหลายเมนูนะ
หรือสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยหรือถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ

คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากจะฝากร้านกับเรานี่นะคะก็เข้าไปทำตามกติกาค่ะ
เพียงแค่ส่งภาพมา สองถึงสาม ภาพหรือว่าถ่ายคลิปมาความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกแบบนี้นะผู้ประกอบการหลายคนได้รับความเดือดร้อนเราเอง
อยากจะเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยเหลือมาเลยฝากกันได้นะครับกับฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดครับ